คุณผู้ชมค่ะพูดถึงเรื่องวงการบันเทิงเนี่ย
หน้าจอเนี่ยสวยงามมาทุกคนแหละค่ะ
เบื้องหลังเนี่ยใครจะไปรู้ชีวิตแต่ละคนผ่านอะไรกันมาบ้างนะ
หลายต่อหลายคนกว่าจะมายืนสวยหล่อกันได้เนี่ย

บอกเลยว่าสู้สุดใจทำงานหาเลี้ยงตัวเองเหมือนกันนะ
หาเงินเรียนเองตั้งแต่มหกคุณผู้ชม

ครอบครัวของน้องเปรี้ยวเนี่ยคือทำอาชีพค้าขาย
ก็ธรรมดาเนาะพ่อค้าแม่ขายไม่ได้ร่ำรวยอะไรค่ะ
พ่อแม่ก็สอนให้เปรี้ยวหาเงินใช้เองนะ

ก็มาจากการที่ตัวเองรับจ้างไปเฝ้าร้านขายเครื่องประดับที่จตุจักร
พูดจริงนะฮะหลังจากนั้นก็ต่อยอดไปไหนอะ
เอาของกระจุกกระจิกมาขายให้เพื่อนที่โรงเรียนเป็นไงไอเดียเขาดี
และเหตุผลที่ยอมเข้าสู่วงการบันเทิง
เพราะว่าอยากจะมีเงินเก็บเยอะอยากให้พ่อแม่สบายค่ะ
ฟังเรื่องราวของสาวเปรี้ยวคนนี้กันเลยค่ะ
จริงแล้วหนูเริ่มขายของตั้งแต่อยู่ปหก

เสาร์อาทิตย์หนูต้องทำงานเพื่อให้ได้แบบให้ได้เงิน
แล้วเอาไปใช้แบบกินจันทร์ถึงศุกร์ที่โรงเรียน
หนูไม่ได้รู้สึกอายหนูรู้สึกแบบโอเค
เราภูมิใจที่แบบเราไม่ได้ขอเงินที่บ้านแบบฟรี
ไม่ได้ขอตังค์พ่อแม่เนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะเนี่ย

ทำงานเองไม่เคยขอเงินพ่อแม่นะคะ
ส่วนเรื่องเสี่ยงโชคเปรี้ยวบอกมาทางนี้บ้างหรือเปล่า
บอกเลยว่าหนูไม่มีดวงทางนี้เลยพี่
ทริปล่าสุดที่ไปทำบุญกับแม่นิงนะ
ได้เลขกันมาตรงเขาถูกกันยกกรุ๊ปยกกลุ่มนะ
เปรี้ยวบอกว่าไม่ทันซื้อโชคก็เลยหล่นไปที่เพื่อนสนิท
เพราะว่าถูกลอตเตอรี่ยกแผงไปเลยค่ะ
ล่าสุดที่หนูไปอุดรใช่ไหม

หนูเสี่ยงเซ็มซีแล้วมันออก

เออแบบอยากเล่นบ้างไง
ว่าแบบนานทีเราก็จะได้เลขหรืออะไรอย่างนี้

ใช่อยากซื้อลอตเตอรี่บ้างอะไรอย่างนี้
ต้องบอกว่าอยากซื้อลอตเตอรี่บ้างนะลูก